ขับรถต้องระวังเรื่องของฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมกันด้วย
พัทยาชนบุรีเนี่ยโอ้โหมันก็เกิดประจำอะนะ

ฝนตกทีไรจากถนนมันกลายเป็นแม่น้ำทุกที
ทั้งที่เป็นเมืองริมทะเล

แต่ก็หวังใจว่ามันจะผ่านไปได้
สักพักพอลงไปปุ๊บน้ำมันมาโครมใหญ่ครับ
น้ำท่วมมิดหลังคาเลยแล้วก็พัดรถจะหมุนไปเลยนะ
แล้วสองแม่ลูกติดอยู่ข้างใน
เคยเจอใช่ไหม จุดนี้เลยค่ะคืออย่าชะล่าใจ
คิดว่าฝนตกแป๊บเดียวไม่เป็นไรเราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน
แต่คือจริงมันไม่ใช่เพราะจุดนี้น้ำจากเขามันลงมาเร็วมาก

มันเจอรถไงคุณผู้ชมมันก็พัดรถควบคุมไม่ได้รถเหมือนมันลอยน้ำ
แล้วมันก็ไหลไปไหลไปแล้วมันก็จมไป
โชคดีนะพลเมืองดีเข้าไปเห็น
ช่วยสองแม่ลูกออกมาอย่างปลอดภัยแต่รถเนี่ยเละหมดเลยครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานครับที่พัทยา
จริงแล้วก่อนเกิดเหตุการณ์นี้มันมีพายุฝนกระหน่ำไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ทำให้ถนนหลายสายน้ำท่วมขังสูงกว่าหนึ่งเมตร

ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยวันนี้เพราะว่าน้ำท่วมเยอะเหลือเกินนะฮะ
แล้วมีรถเก่งคันนี้เป็นเบนท์นะฮะทะเบียนงองูฉอฉิงห้าห้าสี่ศูนย์ชนบุรีนะ
มีคุณแม่คุณลูกนั่งมาคุณแม่คือคุณสุกัญญาเรืองสวัสดิ์เป็นคนขับ
ลูกชายก็นั่งมา อันนี้คือถนนเลียบทางรถไฟสายเขาน้อยเขาตาโลครับนะบ้านเขาตาโลอำเภอบางละมุง น้ำหลากพัดมานะฮะแล้วก็เกือบตกไปยังคลองระบายน้ำตรงกลางเห็นไหมฮะรถก็ชนตรงแท่งบารีเออร์ก็
ไปถามคุณแม่ซึ่งเป็นคนขับคือคุณสุกัญญาก็บอกว่าคือตอนนั้นฝนตกหนักมาก
ตัวเองเนี่ยขับรถมากับลูกชายสองคนตอนแรกจอดรถรอแล้วนะ
จอดรถรอและบนที่สูงจนกระทั่งพบว่าน้ำมันหลากมาเยอะมากเลยครับ
รถก็วิ่งผ่านพอดีสักพักหนึ่งน้ำมันเยอะรถก็หมุนไหลไปตามกระแส
ควบคุมรถไม่ได้นะฮะขณะที่น้ำเองก็ไหลเข้ามาจนเกือบมิดหลังคามิดหัวตัวเองในรถอยู่แล้วอะครับ
โชคดีนะมีคนเห็นก็เลยไปช่วยนะทุบกระจกงัดกระจกแล้วดึงตัวเขากับลูกเนี่ยออกมาได้อย่างหุดหวิดครับ
พี่จอดอยู่ข้างบนแล้วรอให้มันหยุดก่อนทีนี้พี่มันเห็นว่าฝนมันหยุดแล้วพี่ก็เลยลงแต่พอช่วงลงอะน้ำมันดูดสองทางรวมกันมาอยู่ตรงกลางแล้วมันดูดรถเราด้วย รถก็เป็นแนวบังคับไม่อยู่เลยมันลอยเลยครับ มันหักพวงมาลัยไม่ไปมันไม่ไปปุ๊บมันเกิดลอยตัวพอมันลอยตัวรถมันหมุนหมุนหมุนรอบตัวอย่างเงี้ย แล้วซึ่ง control ไม่ได้แล้วอะแล้วเครื่องมันก็ดับ
แล้วพี่ทำไงต่อ มันก็ลอยลูกก็บอกว่าตั้งสติเปิดกระจกแต่อย่าเปิดรถว่าดูที่ว่ามันจะเอายังไงพอทีนี้น้ำมันท่วมเข้ามามิดแล้วก็เลยเอาหัวลอยคอขึ้นมาแล้ว

รถก็ถูกพัดไหลไปตามน้ำเข้าไปยังร่องน้ำ
แล้วก็กำลังจะมิดคันรถน่ะ
อย่างที่แม่เขาบอกว่าในรถน้ำมันท่วมคอเขาแล้ว
เขาก็พยายามจะเงยคอเพื่อหายใจต่อไป
แล้วเขาก็เลยเห็นก็เลยรีบไปเอาอุปกรณ์มา
งัดกระจกทุบกระจกแตกแล้วดึงตัวสองแม่ลูกออกมาได้
แล้วก็ฝากเตือนนะคนใช้รถใช้ถนน
เห็นน้ำท่วมเห็นฝนตกหนัก
อย่าอย่าฝ่าไปแล้วกันจอดรอดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
แล้วเลี่ยงเส้นทางนี้ในช่วงของฝนตกน้ำท่วม
เพราะมันอันตรายมากอย่าชะล่าใจนะ
เหนือสิ่งอื่นใดฝากไปยังคนดูแลในพื้นที่และกันผู้มีอำนาจต่าง

ปัญหาเรื่องของผังเมืองการสร้างที่มันกั้นทางน้ำไปแก้ไขซะ
เส้นทางนี้เป็นลักษณะเป็นเส้นทางรอง

อันนี้เป็นขนานกับทางรถไฟ
เส้นทาง รถไฟฝากด้วยค่ะนะครับ